มีพลทหารกลุ่มหนึ่งสักประมาณสักห้าสิบนาย
เขาก็ฉลองฝึกแบบฝึกเสร็จแล้วนะฮะ
ก็เลยไปซื้อหมูสดจากตลาดมาทำจิ้มจุ่มกินกัน

มี ยี่สิบ คนมีอาการป่วยติดเชื้อโรคหูดับ
หนักเนี่ยค่อนข้างจะหลายคนเหมือนกัน
กำลังตรวจสอบอยู่ว่าไอ้เนื้อหมูที่ไปซื้อมา
ซื้อมาจากที่ไหนอย่างไรทำไมถึงติดเชื้อได้ขนาดนี้
ก็เลยต้องฝากเตือนว่าเดี๋ยวสงกรานนี้ก็จะมีครอบครัวนะฮะ

ก็บางทีก็ทำหมูกระทะกินกันกับที่บ้าน

เพื่อความปลอดภัยจะได้ฆ่าเชื้อโรคนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากมีพลทหารเขาฝึกเสร็จที่โรงเรียนไผ่ใหญ่
มีพลทหารกลุ่มหนึ่งสักประมาณห้าสิบนาย
ไปซื้อเนื้อหมูสดจากตลาดไปทำจิ้มจุ่มกินกัน
จากนั้นมีอาการป่วยเกือบยี่สิบนายครับ
จำนวนนี้พบติดเชื้อโรคหูดับสี่ราย
และหนึ่งในสี่อาการค่อนข้างจะวิกฤตเลย
ต้องส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
อีกสามรายเนี่ยรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักนะครับ

จากมีอาการไข้ขึ้นอีกสิบสี่ราย

ก็อยู่ระหว่างการพักรักษาแล้วก็สังเกตอาการ
ส่วนสาเหตุของการเป็นโรคไข้หูดับ
เนื่องจากว่าติดต่อจากหมูที่มีเชื้อแบคทีเรียที่มีชื่อว่า
จากการที่คนไปกินหมูที่ไม่ปรุงสุกหรือว่าหมูดิบ
หรือมีเชื้อที่มันเข้าทำบาดแผลได้
อาการผู้ป่วยก็จะมีไข้สูง
มีการปวดศีรษะอาเจียนประสาทหูอักเสบจนหูดับไปเลย
ทำให้หูหนวกถาวรได้เลยนะครับ
ในรายที่อาการหนักที่วิกฤตอาจจะเสียชีวิตเลยก็ได้
อัตราการเสียชีวิตโรคนี้สูงถึง ยี่สิบ
ส่วนมาตรการป้องกันและการควบคุมโรค

เขามีการร่วมมือกันกับสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิษฐ
ได้ร่วมมือกันกับประสุทธิ์จังหวัด
ดูแลเรื่องของการเลี้ยงสุกรในฟาร์ม

แล้วก็เตือนไปยังประชาชนคุณผู้ชมนะครับ
นิยมทานเรื่องของเนื้อหมูสด
ในช่วงของเทศกาลสงครานอะไรก็ตามทีเนี่ย
มักจะทานแบบเขาเรียกว่าอะไรอะลาบลู่หมูดิบ
เป็นสดผสมเลือดเข้าไปอย่างนี้
ระวังอย่าให้ปรุงสุก
จากการใช้ความร้อนจะต้มจะผัดอะไรก็ตามที

ระวังเรื่องของโรคหูดับอันตรายถึงกับตายได้นะครับ
ค่ะก็เอาข่าวนี้มาเตือนกันไว้นะคะ